คุณผู้ชมไปขอเลขจากงูบ้างดีกว่า

เขาแห่กันไปหาเลขจากซากงูจงอาง

ซากงูจงอางที่โดนอุบัติเหตุแล้ว

เขาบอกว่ารถติดมากในช่วงหวยจะออก

ประชาชนจำนวนมากเดินทางไปหาเลขเด็ดจากซากงูจงอางกันอย่างต่อเนื่อง
ที่สารทวดวังหินตั้ง ริมถนนสายจันดีนครศรีธรรมราชหมู่หนึ่งตำบลช้างกลาง
นอกจากจะหาเลขจากหินตั้งที่ตั้งไว้แบบนี้แล้ว
ก็ยังมีความเชื่อว่างูเจ้าที่งูเทพเจ้าหรืองูเทวดาเนี่ยนะครับ

บางคนก็เรียกงูจงอางตัวนี้ว่าตาทวด
ทำให้ชาวบ้านแห่กันไปกราบไหว้ขอเลขเด็ดเพื่อนำไปเสี่ยงโชคนะครับ
อกจากนี้ยังได้ซื้อพวงมาลัยช่อดอกไม้ผ้าแพร่หลายสี
รวมทั้งมะพร้าวอ่อนไปเส้นไหว้ด้วยครับ
โดยคุณพี่นพัสนันหมื่นสวัสดิ์นะครับ
บอกว่าจะเดินทางไปในตัวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผ่านมาหน้าศาลทวดวังหินตั้งทีไรเห็นรถเยอะ

ก็เลยแวะมาขอหวยเพื่อโชคดีบ้าง
ตัวเองมองดูเห็นเลข

บางคนเห็นตัวเลขแต่ก็ไม่ยอมบอกต่อ
เขาบอกว่าการบอกต่อกันบางทีเดี๋ยวเลขเคลื่อนนะครับ
ฝันอะไรมาตื่นมาได้เลขอะไรมา

จากการสอบถามชาวบ้านที่มาที่นี่นะครับ
ต่างก็เก่งตัวเลขเด็ดกันไปต่างนานานะครับ
ที่มาแรงในงวดนี้ก็คือ
แล้วก็มี สี่สาม เหมือนที่พี่นภัสนันเห็นด้วย
แผงขายลอตเตอรี่ริมสารทวดวังหินตั้งเนี่ย
ขายหมดเกลี้ยงเลยสองเลขนี้นะครับ
เอาเป็นว่าเบรกแรกของเช้าสดใสนะคะจดกันไม่หวัดไม่ไหวเลยนะ

หลายเลขเหลือเกินนะฮะที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ